น้ำตาลอ้อยเป็นวัตถุดิบสำหรับการนำไปประกอบอาหาร
ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของรสชาติ
ด้วยมีกลิ่นหอมและมีความหวาน
สีของน้ำตาลอ้อยจะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลแดง
ด้วยยังมีกากของน้ำตาลอยู่
ซึ่งการทำน้ำตาลอ้อยของคนสมัยก่อนถือเป็นรูปแบบของการแปรรูปของกิน
ที่ได้จากน้ำอ้อยที่ผ่านการหีบด้วยเครื่องหีบอ้อย
แล้วนำน้ำอ้อยที่ได้มาตั้งไฟเคี่ยวจนได้ที่
จึงจะนำไปหยอดในแม่พิมพ์ไม้ไผ่เพื่อให้แข็งตัว
และจะเรียกว่างบน้ำอ้อยซึ่งสามารถเก็บไว้ใช้ประกอบอาหารได้ทั้งคาวหวาน